ส่วนเหตุการณ์นี้เป็นเรื่องของการเสพยาบ้าแล้วก็คลุ้มคลั่งมันมีอยู่บ่อยนะคะที่ชัยภูมิ
ผู้ชายคนนี้อายุสามสิบสามค่ะคลุ้มคลั่งทำลายข้าวของไปไล่ทำร้ายร่างกายชาวบ้านผู้ใหญ่บ้านเข้ามาช่วย
เข้ามาห้ามถูกยิงจนอาการบาดเจ็บสาหัสเลยนะคะแต่สุดท้ายเนี่ยตำรวจก็ตามรวบตัวเอาไว้ได้ค่ะ
ตำรวจสพหนองบัวแดงค่ะไปตรวจสอบเหตุการณ์นี้นะคะ
ผู้ชายคนนี้ที่คลุ้มคลั่งอารวาสทำลายข้าวของของชาวบ้านไล่ทำร้ายชาวบ้าน
เหตุการณ์เกิดขึ้นในหมู่บ้านหนองลุมพุกหมู่หกอำเภอหนองบัวแดงจังหวัดชัยภูมิ
บ้านหลายหลังเลยที่โอ้โหข้าวของถูกทุบทำลายตู้เสื้อผ้าทีวีหน้าต่างดูสภาพบ้านแต่ละหลัง
ถูกลูกดอกหน้าไม้ยิงใส่หน้าอกด้านซ้าย
อาการสาหัสค่ะนำส่งโรงพยาบาลหนองบัวแดง
แต่ต้องส่งต่อไปโรงพยาบาลชายภูมิ
คนก่อเหตุก็คือนายเดชาหรือในกั้งอายุสามสิบสาม
ก็อยู่ในอาการคลุ้มคลั่งนะคะตอนที่โดนจับเนี่ย
ของกลางก็คือปืนหน้าไม้สำหรับยิงหนูอะค่ะ
คือปืนที่ใช้ก่อเหตุก็นำตัวไปสงบสติอารมณ์ที่โรงพัก
ไปตรวจหาสารเสพติดในร่างกายปรากฏว่าไม่ต้องสืบ
เสพสองเม็ดเราเป็นยังไงต่อบัดนะเขาข้างเด้ เมา เมาป่ะ เมายาเราก็เลยคลั่ง ครับ ครับ ครับ

อารมณ์เขา เขาเฮ็ดจังไดต่อบัดน่ะ ครับ
เอาปืนยิงไปเลย

ภรรยาของผู้ใหญ่ที่บาดเจ็บนะคะนางกองพันธ์จิตประทุมอายุห้าสิบ
บอกว่าคือสามีได้รับแจ้งว่าลูกบ้านคลุ้มคลั่ง
ทำลายข้าวของทำร้ายร่างกายชาวบ้านในพื้นที่

แต่ก็ถูกปืนหน้าไม้ยิงใส่ลูกดอกเข้าที่ด้านซ้ายเลยค่ะ
ก็ได้รับบาดเจ็บนะคะ คนไล่นี่เป็นลักษณะที่คุ้มคุ้มคลั่งอยู่แล้ว
ด้านเพื่อนบ้านของคนก่อเหตุค่ะนายละมัยอายุห้าสิบ
บอกว่าก่อนหน้านี้เนี่ยผู้ก่อเหตุก็เคยคลุ้มคลั่ง

ผู้ใหญ่บ้านนี่แหละมาคอยห้ามมาคอยช่วยตลอดเลย
แต่ครั้งนี้ตัวผู้ก่อเหตุไม่พอใจที่ผู้ใหญ่มาห้าม
บ้าน ได้รับบาดเจ็บสาหัส พาอาวุธไปในทางสาธารณะค่ะ
และข้อหาเสพยาเสพติดนำตัวไปดำเนินคดีนะคะ ครับ